ก็มาดูเหตุการณ์นี้กันต่อเลยไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าในบ้านเรา
จะมีน้ำแร่ที่มีคุณค่า
แล้วก็เป็นน้ำแร่ที่ไม่เคยพบที่ไหนมาก่อน
ค่ะนะคะหลังจากค้นพบกันไปก่อนหน้านี้คงจะได้ตามข่าวคราวกันมาก่อนหน้านี้
น้ำแร่โซดาที่ไปเจอที่ห้วยกระเจ้ากาญจนบุรี
ล่าสุดเนี่ยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเขาได้

เป็นแพ็คเกจขวดน้ำแร่โซดานะคะ เฮ้ย
อุ๋ยพี่จะหาซื้อกินได้แล้วเหรอ?

เขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้ประชาชนได้ลิ้มชิมรสกันในสัปดาห์หน้า

ต่อให้วางขายก็จะหาซื้อยากเอาดิ

เขาบอกคุณภาพมันดีกว่าขวดละสามพันอีกนะ
ใช่ค่ะโอ้เนี่ยค่ะเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
เขาเผยโฉมออกมาแบบนี้แหละค่ะ

ขวดน้ำแร่โซดาห้วยกระเจ้า
ที่เตรียมบรรจุแจกจ่ายให้กับประชาชนได้ดื่มฟรีด้วยนะ

ฟรีด้วยค่ะกลางสัปดาห์หน้านะคะ

งานนี้นอกจากเราสามคนจะฮือฮากันแล้ว

แน่นอนชาวเน็ตฮือฮาเหมือนกันค่ะ
หลายคนเข้ามาแสดงไอเดียในการต่อยอดจำนวนมากเลยนะคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยอยากให้นำน้ำมาทำเป็นเครื่องดื่ม

แล้วเอาเงินส่วนหนึ่งไปพัฒนาแหล่งน้ำอื่นๆ

ให้เป็นสัมปทานแก่ชาวบ้านในพื้นที่

แต่อันนี้ต้องคุยกับเจ้าของที่ดินเขาก่อนนะ

นี่เอาอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องดื่มอย่างเดียว

ถ้าเราแบบทำให้มันดีให้มันเป็นข่าวคึกโคมไป

แล้วกลายเป็นว่าดูสิคนก็เนี่ยไปหลั่งไหลไปในพื้นที่กัน
เห็นไหมคะจากภาพมุมสูงที่ให้เห็นกันเนี่ยนะคะ
ทรัพย์ในดินสินในน้ำจริงนะประเทศไทย

แล้วเมื่อวานนี้ค่ะนายศักดาวิเชียนศิลป

ไปที่บ่อน้ำผู้โซดาแห่งนี้นะคะ
ดูการติดตั้งเครื่องกรองน้ำจากบ่อบาดาน
คือเขาจะเอาเครื่องกรองน้ำไปติดอะค่ะ
เพื่อที่จะให้ได้ให้ได้กินกันอย่างปลอดภัยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในสัปดาห์หน้าแหละ

เดี๋ยวจะให้ประชาชนได้ลองลิ้มชิมรสในวิธีใดนั้นเนี่ย

และจะดื่มในปริมาณมากก็อาจจะไม่ดีนัก
เพราะว่าในน้ำแร่ก็มีสนิมเหล็กเหมือนกัน

แล้วก็ทางจังหวัดกาญจนบุรีอีกครั้งนะคะ
ว่าจะช่วยกันทำอย่างไรได้บ้างนะคะ

บรรยากาศที่บริเวณบ่อบาดาลพุโซดาเนี่ยนะคะ

ไปชิมไปแวะไปชมน้ำพุโซดาไม่ขาดสายค่ะ
แล้วนี่นะคะดูสองข้างทาง

คือน้ำผู้โซดาจะขายได้หรือเปล่าไม่รู้
แต่พี่น้องที่อยู่ตรงนี้ขายได้แล้ว
ประเด็นคือขายน้ำดื่มอะน้ำอัดลมมาเต็มข้างทางเลยนะ

อาหารการกินครบไปหมดค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มผลไม้รวมถึงแผงขายลอตเตอรี่ก็มานะคะ อ๋อ

นั่นน่ะ สิ เดี๋ยวต้องไปดูนะคะ ว่าจะมีอะไรที่จะเป็นตัวเลขนำไปเสี่ยงโชค กันได้บ้างเออ มันมัน

ตอนแรกเนี่ยเขายังไม่ถึงไม่ถึงสิบเมตรนะคะ
แต่ว่าล่าสุดไปปรับความดันของแรงน้ำผู้ให้มันสูงขึ้นตอนนี้อยู่ที่สิบเมตรแล้ว

ใช่ค่ะสิบเมตรที่พุ่งสูงขึ้นไป
นักท่องเที่ยวบอกว่ามาจากหลายจังหวัดแล้วค่ะที่เดินทางกันมาส่วนใหญ่มาเป็นหมู่คณะมาเป็นครอบครัว
พอมาถึงปั๊บไปถ่ายรูปหมู่เลยค่ะไปเซลฟี่คู่กับน้ำพุที่พุ่งสูงกว่าสิบเมตรเอาไว้เป็นที่ระลึกเลยนะคะ

ผมว่าแสดงว่าในพื้นที่เขาทำการเกษตรแบบว่าไม่ใช้สารเคมีเนอะ

ทำให้ดินดีน้ำดีแบบนี้นะเออดีจังเลยอะ
นี่เขาปรับคันดินให้ดูเป็นเรียบร้อยขึ้น
ลืมส่งน้ำมาให้เราสามคนดื่มนะครับ